สิ่งที่เราจะต้องทำคือต้องพิจารณาตัวเองว่าตัวเองทำดีหรือเปล่า
ที่เราพัฒนาได้ก็มีอย่างเดียวที่จะยั่งยืน คือความดี
ถ้าหากว่าจะพัฒนาให้ร่ำรวย มันก็ยากจนลงไปได้
แต่ว่าถ้าดีแล้วดีจริงความดีนั้นไม่เสียไป
พระราชดำรัสพระราชทานแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช
สองพันห้าร้อยสามสิบห้า